อยากจะโชว์เรื่องราวของความเชื่อ ไปดูกันหน่อยมันมีเยอะแยะมากมายจริงๆ
ซึ่งมีที่ไหนบ้างนั้นผมรวมมาแล้วฮะ มัดรวบตึงมาเลยนะฮะ พาไปโอ้โหรวบตึง
ที่บรรยากาศภายในวัดเทพนิมิตรสว่างธรรมอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
คึกคักจริงครับ ช่วงของวันนั้นนะช่วงเช้านะเขามีพิธีเบิกเนธ
พระอธิการชันชัยเจ้าอาวาสวัดตะคลอราชนะครับมาเป็นประธานในพิธี
ช่วงของการทำพิธีเนี่ยเขาบอกว่ามีกิ่งไม้ร่วงลงมาจากหลังคาศาล
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันไง น่าจะเป็นการแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารให้ทุกคนรับรู้ว่า
ไอ้ไข่เนี่ยมาอยู่ที่วัดแล้ว แล้วหลังจากทำพิธีเบิกเนธเสร็จนะ
ก็มีการจุดประทัดอีกหนึ่งหมื่นนัด ชาวบ้านแล้วก็กรูไปดูเลขท้ายปลายประทัดกับนัดสุดท้ายที่จะดังก้องกังวานดังตั้ม
อ้าวดูอย่างเดียวไม่พอไปถ่ายรูปสิถ่ายรูปเก็บไว้เดี๋ยวก็ถ่ายดาราอ้าวแต่ก็ชื่นชมหลายหลายคนด้วย
อย่างน้อยยังก็ถ่ายรูปไปเนี่ยก็ใส่หน้ากงหน้ากากอนามัยนะแต่ social distancing สิครับอยู่ห่างๆกันก็ดี
เอ้า ไปเจอกับคนนี้ป้าเมาฮะ ป้าเมาเนี่ยเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเมื่อหลายปีก่อน
เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแวะไปไหว้ขอไอ้โชคขอขอไปขอไปขอพรโชคขอลาบจากไอ้ไข่ ที่วัดเจดีนครศรีธรรมราชไง
และบนบานไว้ว่าหากถูกรางวัลก็จะจัดหาไอ้ไข่เนี่ยมาไว้ที่วัดเทพนิมิตรสว่างธรรมซึ่งปรากฏว่าถูกรางวัลจริงๆครับ ได้เงินมากว่าล้านอะได้ เงินเป็นล้านนะ ค่ะ โอ้โฮ เป็น
ป้าเมาเลยตระเวนหาท่อนไม้เพื่อนำมาให้ช่างแกะสลักเป็นไอ้ไข่ กระทั่งผ่านมาหน้าวัดแห่งนี้ก็บังเอิญเห็นตอไม้อืม
ไปขอทางวัดเลยแล้วมาทราบทีหลังว่าต่อไม้ที่นำมาแกะสลักอะเป็นไม้ตะเคียนยืนต้นตาย

หลังจากนั้นช่างแกะสลักที่จังหวัดพิศนุโลกบ้านผมก็ใช้เวลากว่าหนึ่งเดือนในการแกะสลักไอ้ไข่เป็นไอ้ไข่เด็กวัดเทพ
สุดยอดไปต่อกันนะคะที่บริเวณสำนักสงฆ์วัดป่าห้วยบงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ที่นี่ค่ะก็มีชาวบ้านทยอยกันไปไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปปั้นไอ้ไข่ที่อยู่ภายในศาลาอาสมปู่ฤาษีนารอด
พร้อมทั้งมีการเสี่ยงทายด้วยการเขย่าอะไรรู้ไหมคะ อะไร

ที่นี่เขาใช้วิธีการเขย่าคล่องเอานะคะซึ่งภายในคล่องเนี่ยเขาจะมีลูกปิงปองเขียนตัวเลขเอาไว้ เยอะแยะมากมายนี่เขย่าคล่องแบบนี้
จับมาแล้วบอกว่ารอก่อนก็นั่งรออีกสักสามชั่วโมงค่อยเขย่าใหม่ก็ได้
ไม่ใช่รอกล่อมนี่ก็คือไว้รอโชคลาภก่อนในงวดหน้างวดถัดไป
แปลว่างวดนี้ถ้าคุณจับได้รอก่อนเนี่ยคุณก็ไม่ควรแล้วล่ะ

เอาล่ะใครได้เลขไหนก็เตรียมไปลุ้นลอตเตอรี่เสียงดวงเสียงโชคกัน
เรียกได้ว่าบางคนเขาก็อยากได้รางวัลแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บ้างไง
นะจ๊ะว่ากันแบบนี้
ส่วนบรรยากาศภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรี
อายุทยาก็มีนักเสี่ยงโชคเขาว่าอย่างงั้นนะอ่า
มากันเยอะครับมาไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างทั้งพ่อปู่ฤษีพรหมเมธ
กุมารเจ้าสัวเหงแม่ตะเคียนเทพทันใจโอ้เยอะจริง
ซึ่งทางด้านนางสาวสุกัญญาพรมหอมเป็นข้าราชการครูในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เขาแวะไปแก้บน พ่อปู่ฤษีพรหมเมษและกุมารเจ้าสัวเฮง ค่ะ
หลังจากถูกลอตเตอรี่นะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวก็เจ็ดศูนย์ไงเรา

หลักหมื่นคือเบาถ้าดิฉันหลักพันน่ะ
เบา
ธอบอกนะครับว่าโชคดีถูกรางวัลเนี่ยเป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ โอ้

ฤดูการนี้เธอซัดไปยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอครับ

ดาวสันโวโมซาร่ายังต้องอาย
เอาอย่างนี้ละกันดวงใครดวงมันผมบอกไว้ก่อนแล้วกันว่า
แต่ละงวดแต่ละรอบมันมีคนถูก
แล้วมันก็มีคนไม่ถูก คนไม่ถูกเยอะด้วยใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ดูและใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกัน
แต่ก็ใกล้แล้วเหลืออีก สองสาม วันก็ออกอีกรอบนึงแล้วล่ะ